ตอนนี้หลายฝ่ายพยายามที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็ทางเลือกสำหรับเกษตรกรที่มีปัญหาในเรื่องของราคาข้าวตกต่ำ
ก็มีลูกหลานชาวนาซึ่งก็เป็นเจ้าของแบรนด์ข้าวหอมมะลิ
เสนอแนวคิดช่วยเหลือกเกษตรกรในบ้านเกิดนะครับ
ด้วยการขายข้าวจากยุ้งฉางสู่มือผู้บริโภคโดยตรง
ผ่านช่องทางออนไลน์ ตัดวงจรพ่อค้าคนกลางทั้งโรงสี แล้วก็ร้านค้าปลีก
ซึ่งก็ขายได้ในราคาสูงถึงตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
จากแนวคิดเรียบง่ายเมื่อชาวนาขายข้าวเปลือกได้ราคาต่ำ
ก็หันมาสีเป็นข้าวสารขายเองซะเลย
ไอเดียของพิจารณ์แจ้งสว่าง ลูกหลานชาวนาวัย สามสิบแปด ปี
ผู้เป็นเจ้าของแบรนด์ข้าวหอมมะลิสุรินชื่อฟางเส้นสุดท้าย
ส่งตรงจากยุ้งฉางของเกษตรกรสู่ผู้บริโภคโดยตรง
ผ่านช่องทางออนไลน์โดยไม่ต้องพึ่งพาโรงศรี
เพื่อหวังให้ชาวนาในหมู่บ้านกระดาษอำเภอโคกยางจังหวัดสุรินทร์
มีทางเลือกในการขายและสามารถเพิ่มอำนาจการต่อรองกับโรงสีได้อีกด้วย
โมเดลการขายข้าวหอมมะลิสุรินภายใต้แบรนด์ฟางเส้นสุดท้าย
แตกต่างจากการขายให้โรงศรี
เมื่อมีออเดอร์จากลูกค้าก็จะแจ้งให้เกษตรกรเอาข้าวเปลือกออกมาสีที่โรงสีชุมชน
ในปริมาณที่พอดีกับยอดสั่งซื้อโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
จากนั้นเจ้าของแบรนด์ก็จะรับซื้อส่งตรงไปถึงบ้านผู้บริโภค
รวมค่าจัดส่งและการบริหารจัดการในราคา สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ซึ่งจะสามารถซื้อข้าวจากชาวนาได้ราคาสูงถึงตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ขณะที่การขายผ่านพ่อค้าคนกลางทั้งโรงศรีและร้านค้าปีก
จะเกิดค่าส่วนต่างสูงถึง สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม
โดยโรงศรีจะรับซื้อข้าวในราคา หก บาทต่อกิโลกรัม
จากนั้นจะนำไปผ่านกระบวนการต่างๆ ทั้งอบ สี แล้วกระจายต่อไปยังร้านค้าปลีกในราคา สิบเจ็ดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ก่อนจะมาถึงมือผู้บริโภคในราคา ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
เท่ากับว่าโรงสีสามารถซื้อข้าวจากชาวนาได้ในราคาสูงสุดเพียง หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทต่อตันเท่านั้น
ปัจจุบันโมเดลฟางเส้นสุดท้ายมีคำสั่งซื้อจากลูกค้าแล้วถึง สามสิบ ตันต่อเดือน
ร้อยละ หกสิบ ในกรุงเทพมหานคร ร้อยละ ยี่สิบ คือภาคใต้ และที่เหลือกระจายไปยังภาคต่างๆ
คือเวลาผมคิดอะผมคิดให้มันเรียบง่ายที่สุด หมายความว่าชาวนาทำได้เลย ทุกคนทำได้เลยนะณตอนนี้นะ
หมายถึงว่า เอาข้าวเข้าโรงสีชุมชน แล้วก็บรรทุกมาขายอะ ทำได้เลย เพราะฉะนั้นทุกคนทำได้เลย
เพราะฉะนั้นทุกคนอินแล้วก็ประกอบกับกระแสที่มีเรื่องของราคาข้าวตกต่ำเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยฮะมันก็เลยส่งเสริมกันพอดี
แบรนด์มั่นใจว่ารูปแบบการขายแบบนี้จะไม่เป็นกระแสเพียงชั่วคราว
หากเกษตรกรที่อยู่ในเครือข่ายกว่า สามร้อย ครัวเรือน ร่วมสร้างคุณภาพ ของข้าว หอมมะลิสุรินทร์ให้สม กับชื่อ ที่ว่า เป็นแหล่งปลูกข้าวหอมที่อร่อยที่สุดในประเทศ เชียร์แล้วในความ จริงมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นแต่ ว่ามัน มันไม่ ควรจะ
ผมจะบอกว่าตอนนี้ที่คนซื้อข้าวคุณเนี่ย ที่ซื้อข้าวพวกเราเนี่ย เขาซื้อเพราะความเห็นใจเขาเห็นความความทุกข์ความเดือดร้อนของเราฮะ
แต่สุดท้ายสิ่งที่จะทำให้ยั่งยืนได้เนี่ยมันคือคุณภาพ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่คุณทำได้นะ คือคุณคัดข้าวที่ดีที่สุดเลย ยอดเยี่ยมที่สุด ดูให้ดีอย่าให้มีสิ่งเจือปนอะไรเลย ส่งไปให้เขา
แล้วสิ่งนี้มันจะทำพอเขาได้ลิ้มรสชาติของข้าวที่มันมันสดใหม่แล้วเนี่ย มันจะทำให้เขาซื้อคุณไปเรื่อยๆ แล้วมันจะยั่งยืน
ซึ่งลูกค้าต้องกรอกข้อมูลแจ้งความจำนงการซื้อ ซึ่งเปิดมาไม่ถึงสัปดาห์ แต่มีจำนวนกว่า สองพันหกร้อย ราย
พิจารณ์เชื่อว่าทั้งสองรูปแบบนี้จะเป็นทางเลือกใหม่ในการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำอย่างยั่งยืน
และช่วยให้ชาวนาไทยลืมตาอ้าปากได้ในช่วงที่ราคาข้าวต่ำสุดในรอบทศวรรษแบบนี้
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน